จีนบุรีครับเจ้าของสวนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหปัญหา
หัวจะปวดก็คือ สวนทุเรียนของเขามักจะมีศัตรูทำไม
ไม่ใช่ศัตรูพืชสิเป็นสัตว์ที่มากัดกิน ค่ะ
รอกครับคุณผู้ชมฮะกระรอกเนี่ยมันกัดผลผลิตทางการเกษตร
ชาวสวนเสียหายไปเยอะเลยแต่เขามีวิธี
เขาใช้อะไรกันกระลอกมาดูกันโอ้โหดูสีสันสิพี่เบิร์
พี่ปุ้ย ที่เห็นอยู่นั่นฟิวเจอร์บอร์ดนะ ฟิวเจอร์บอร์ดที่เราใช้กันสมัยเรียนอะ
กระรอกกลัวสีสดเหรอคะ เออเหลืองเนี่ยเขียวเหลืองอะไรเต็มไปหมดเลย
คือคือทำให้กระรอกงงใช่ไหม เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันกันกระลอกได้ยังไง
พี่ปุ้ย เขาเรียกว่า ร่มกันกระรอกฮะไอเดียสร้างสรรค์เลยในสวนกิติศักดิ์เอออยากรู้มาก ค่ะ
ที่ตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองปราจีนบุรีครับ
คือสวนแห่งนี้เนี่ยเขาปลูกปลูกผลไม้กันแบบเป็นสวนผสมนะ
เนื้อที่ห้าไร่ทุเรียนก็มีมังคุดก็มีส้มโอลองกองก็มี
แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผลไม้กำลังออกผลเลย
ผลผลิตเต็มที่แต่ผลไม้ที่มันต้นทุนสูงอย่างทุเรียนเนี่ย
มักจะโดนกระรอกครับมากัดแทะเอา เจ้าของสวนชื่อพี่สุขฤทัย
เขาก็เล่าแบบนี้แต่ก่อนเนี่ยเขาใช้ถุงพลาสติกห่อ
แต่ว่าต้นทุนในการจ้างคนมาห่อถุงพลาสติกเนี่ยมันสูง
ค่าหอนี่ลูกละห้าบาทเจ็ดบาทเลยนะ
แล้วมันจะไปเกิดเหงื่อในถุงทุเรียนด้วย อ๋อใช่ใช่มันทำให้
อบอะเนอะ ใช่ฮะเนื้อทุเรียนก็จะแฉะน้ำ
แบบนั้นก็ไม่ดี พี่สุขฤทัยก็เลยคิดหาวิธีอื่น
ช่วงแรกเนี่ยลองกางร่มให้ลูกทุเรียนไม่กี่ต้นก่อน
พอสังเกตดูเฮ้ย ปรากฏว่ากระรอกที่จะมากัดกิน
มันลื่น อ๋อเหรอลื่นฟิวเจอร์บอร์ด ลื่นฟิวเจอร์บอร์ด
พี่ปุ้ยค่ะตกจากแผ่นพลาสติกทุกตัวเลยอะอ๋อเออเออ
แล้วไอ้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยมันใช้ได้หลายครั้งไงฮะ
มันก็เก็บมาใช้ถูกกว่าด้วยไม่ต้องไปจ้างคนมาด้วย
ตอนนี้เขาบอกกำลังติดตั้งฟิวเจอร์บอร์ดให้มันเต็มทั้งสวนทุเรียนไปเลยครับ
ไปฟังพี่สุฤทัยหน่อย พอเราทำแบบนี้ปุ๊บ กระรอกเนี่ย มันกลัวเพราะว่ามันทรงตัวไม่ได้กระรอกเนี่ยเขาจะ
พอตามกิ่งแล้วเนี่ยเขา มาเกาะที่ลูกกินไม่ได้ค่ะ ไม่รู้จะไปทางไหน ไปซ้ายก็ตก ไปขวาก็ตก ไปทางไหนก็ตกและอย่างนึงคิดว่าคงจะเวียนหัวเรื่องสีด้วยล่ะค่ะ เพราะสีสันมันเยอะลองลองนั่งซุ่มดูเราเก็บมังคุดอยู่บนต้น กระรอกกระโดดมาค่ะ ฟิวเกาะปุ๊บลื่นตกแป๊กเข้าไปเรียบร้อยค่ะ
นี่พี่สุขฤทัยแกอธิบายหมดเลยนะ
กระลอกเวลามันมาเนี่ยจะเอียงไปซ้ายก็ตกขวาก็ตก
ซุ่มดูอยู่โอ้ลื่นตกหมดเลย
สำหรับผลผลิตทุเรียนในปีนี้

เพราะว่าสภาพอากาศมันแปรปรวนด้วยนะครับ
มีลมพายุพัดต้นทุเรียนก็เสียหายไปบางส่วน
โดยราคาทุเรียนปลาจีนตอนนี้อยู่ที่กิโลละ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท
ชาวสวนทุเรียนลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ